ปีนี้วงการกีฬาไทยถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
สร้างชื่อเสียงและนำความสุขมาสู่คนไทย
โดยเฉพาะกีฬากอล์ฟแล้วก็แบตมินตันนะครับ
ทั้งสองกีฬานี้มีนักกีฬาชื่อเหมือนกันก็คือน้องเมย์
จนทำให้หลายคนมองว่าปีนี้จะเป็นปีทองของคนชื่อเมย์หรือเปล่า
ทำไมปีนี้จึงเป็นปีทองของคนชื่อเมย์
หลังจากสร้างชื่อกระหึ่มเมื่อโปรเม เอรียา จุฑานุกาล
นักกอล์ฟสาวไทยคนแรก ที่โชว์ลีลาเด็ด

ถือว่าปีนี้กีฬาไทยช่างมีแต่เรื่องที่น่ายินดี
โดยเฉพาะปีนี้น่าจะเป็นปีทองของคนที่ชื่อเมย์

ไปฟังเจ้าตัวยืนยันกันเลยดีกว่า
โค้ชเมย์สวยแล้วก็เก่งทุกคนหนูว่า
คนชื่อเมย์สวยแล้วก็เก่งทุกคนหนูว่า

อย่างเมรัชนกก็เป็นเพื่อนกันมาแบบรู้จักกันมานานมากแล้วค่ะ
ก็มีอะไรก็จะคอยติดตาม แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เขาตลอดอยู่แล้ว
แม่ น่ารักแบบนี้เทใจให้เลยครับ
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ